ฉาชีพคอร์เซนเตอร์ยังคงเดินหน้าหลอกลวงผู้คนอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะ
และล่าสุด ที่อุบลราชธานีเหยื่อเป็นทันตแพทย์ครับ ฮะ
จำได้ไหมคุณผู้ชมฮะ ทันตแพทย์คนนี้ ออกข่าวบ่อยจำได้
แล้วที่บอกว่าเคยร้องหมอลำให้กับคนไข้ใช่ปะ
แต่รอบนี้เนี่ย ทันตแพทย์โมฮันศกภูเขียวครับ โดนจริงเหรอ
เขาโดนมิจฉาชีพเป็นคอร์เซ็นเตอร์นั่นแหละโทรมา
นี่เป็นเจ้าของคลินิกทันตกรรมถ้ำทะลุมิตินะ
เขาก็แต่งเพลงเองเลยร้องหมอลำแต่งโชว์แล้วก็อัดเสียงไว้ด้วยครับ
ล่าสุดคุณหมอเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่รักษาคนไข้อยู่
เป็นเบอร์มือถือนะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดิน
จังหวัดอุบลราชธานีมาถามคุณหมอเรื่องการยืนยันโฉนดที่ดิน
แต่ตอนนั้นคุณหมอแกยังไม่สะดวกคุยครับ
ให้รีบเลยหมอ รีบยืนยันโฉนดผ่านทางลิงก์ที่ส่งมาให้เนี่ยละเหรอ

เพราะมิจฉาชีพเขามีข้อมูลเลขโฉนด

เดือน ที่แล้วนะครับ ที่ มีมีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาครับโอ้โหนี่ไง แบบนี้คุณหมอเลยแบบเหมือนกับทำตามนี่ไง

เหมือนกับเป็นเจ้า หน้าที่ แบบ อะไรกรม ที่ดินอะไรพวกนี้จากสำนักงาน ที่ดิน จังหวัด อุบลราชธานี
ฝั่งนั้นให้ สแกน หน้าอะไรคุณ หมอทำหมด ให้ไปยืนยันสิทธิ์กา รเป็นเจ้าของโอ้

ไม่มีการยืนยันข้อมูลใดเลยครับ
คุณหมอผิดสังเกตแล้วยกเลิกทำรายการดีกว่า
ถอดซิมออกปิด ไวไฟ ตัดสัญญาณเน็ตเขาบอกว่ามีสอง ทางเลือก

มิจฉาชีพโอนเงินจากบัญชีธนาคารของหมอ
ออกไป สามแสนสองหมื่น บาท

แต่ว่าเงินยังถูกโอนไปยังบัญชีปลายทางไปเรียบร้อยแล้ว

แล้วทันตแพทย์โมฮันเนี่ยบอกว่าถูกกลุ่มแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
โทรมาหลอกหลายครั้งแล้วแต่ก็รอดมาได้เรื่อย
ก็เลยแต่งเพลงเป็นกรอนลำ
ชื่อเพลงแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
จะบันทึกเสียงสุดท้ายพลาดท่า
จึงฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่แล้วก็ถูกแอบอ้างเนี่ย
ให้มาตรวจสอบหน่อยครับไอ้อะไรนะสำนักงานที่ดินใช่ไหม
ที่แอบอ้างไปเนี่ยให้มาตรวจสอบ
เพื่อไม่ให้ประชาชนคนอื่นมาตกเป็นเหยื่อแบบคุณหมอเขา
สำคัญที่สุดคือต้องมีสติไม่หลงเชื่อไม่ทำธุรกรรม

สำคัญคือสติใช่ไหม และจิต ใช่
จิตต้องแข็งจิตไม่แข็งอย่าได้ริ
บางคนบอกเอ้ยฉันไม่ไม่เชื่อมันหรอกฉันใจแข็ง

ลองคุยกับมันไปปั๊บมันกล่อมไปกล่อมมา เรียบร้อย ใช่
อย่านะพอรู้สึกว่ามันเป็นมิจฉาชีพวาง
อย่าเด็ดขาดอย่าได้ลองกับมัน

แล้วเรารายงานมาตลอดนะว่าสำนักงานพวกนี้เขาก็จะมาชี้แจง
เขาไม่มีนะนโยบายส่งลิงก์ไปให้กดเนี่ย